พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันครบรอบ ห้า ปี
สำหรับการยึดอำนาจจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสช นอกจากจะเป็นวันเกิดของคอสชแล้ว
ยังเป็นวันเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก
แต่แปลเปลี่ยนสถานะเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ทีนี้นักข่าวของเราวันนี้ไปถามนายกประเด็นนี้แหละค่ะ
วันเกิดคอสชมีอะไรจะพูดไหมนายก

อะไรนะหันหน้าไปถามนายทหารฝ่ายเส

นายกบอกว่าก็อย่าให้ความสำคัญอะไรเป็นพิเศษ

อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์
นายกคะวันนี้วันเกิดวันนี้ครบ
รอบห้าปีคสชนายกจะพูดอะไรไหมคะ
คสชห้าปีค่ะครบ
รอบความสงบแห่งชาติครบรอบ วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภา เอา

ความรู้สึก ความรู้ นิดนึง

ยก จะให้ความสำคัญกับวันไหน อ้าว สำคัญสิ
แล้วคนที่ตั้งคำถามนายกรัฐมนตรีว่า
พูดอะไรสักหน่อยกับวันเกิดคอสชห้าปีผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณสิริวัณรักษัตริย์ขาประจำ

ก็พยายามที่จะถามนายกก็ไม่ตอบคำถามนะฮะสุดท้าย

วันเกิด ห้า ปีที่ผ่านมา ยี่สิบสอง พฤษภา

ประชาชนคนไทยจำได้จำได้ดีด้วยนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านค่ะวันนี้นักข่าวของเราก็ไปถามด้วยเช่นเดียวกัน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ว่าครบรอบห้าปีขอสชที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี
แต่วันนี้ยังมีปัญหาอีกมากมายที่ต้องแก้ไข

ที่ยังต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย
อันนี้เป็นหนึ่งในสี่เงื่อนไขที่คอสชเข้ามายึดอำนาจนะคะ

ผลงานด้านความสงบเรียบร้อยเรียบร้อยมาก

เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากประชาชนทุกภาคส่วน
ส่วนที่หลายฝ่ายกังวลว่าความขัดแย้ง

มันจะกลับมาเป็นวังวนเดิมอีกไหม
หลังจากที่คอสชหมดหน้าที่ไปแล้วนั้น

วันข้างหน้ามันจะไปเจออะไรจะเจออะไรบ้าง
แต่อย่ามองโลกในแง่ร้าย

เพื่อให้ประชาชนได้ อยู่ดีกินดีนะ แต่ผมก็มีปัญ
หาต่างๆมากมายที่จะต้องแก้ ซึ่งเราแก้ได้บ้าง

วันนี้นอกจากเรื่องของวันเกิด ห้า ปีคสชเนี่ยนะคะ
นักข่าวก็ยังไปถามเรื่องของ
มีกระแสข่าวว่าน้องชายของท่าน
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าจะมานั่งเก้าอี้ตำแหน่งสำคัญก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

เพราะว่าน้องชายของท่านเนี่ยเลิกเล่นการเมืองไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปสิ่งที่ต้องรีบทำก็คือ
ต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลให้แล้วเสร็จ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างประเทศ

เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้นักข่าวก็ไปสอบถาม
ทางด้านของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ

ก็ทำให้ภาคเอกชนยังคงชะลอการลงทุน

วันนี้เข้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็มีการกระแสข่าวบอกว่าปิดห้อง

ใช่นะคะทีนี้ก็บอกอีกด้วย
บอกว่าทุกฝ่ายอยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วอยากให้เกิดขึ้นโดยเร็ว
ก็ต้องมีการพูดคุยเจรจากันให้เข้าใจ
มีการปฏิเสธข่าวที่ตัวเองจะกลับมารับตำแหน่งในรัฐบาลหน้า
ก็บอกว่าไม่มีใครรู้เป็นเพียงการแต่งตั้งกันเองเท่านั้นนะคะ
ขณะที่นายมนตรีปาน้อยนนท์สสประจวบคีรีขันธ์พรรคประชาธิปัตย์
ออกมาเปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลยค่ะ
ที่การพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยแล้วก็มีการไปร่วมรับประทานอาหารกัน
ระบุว่ากำลังทำงานอยู่นั้น
บอกว่านายเฉลิมชัยหารือกับนายอนุทินแล้ว
มีข้อสรุปเรื่องนำเพื่อนำไปเจรจาต่อรอง
โดยข้อยุติเบื้องต้นพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์
รวมสสหนึ่งร้อยสามเสียงพร้อมทำงานร่วมกัน
หากไปอยู่กับฝ่ายใดก็จะไปด้วยกัน
ซึ่งพรรคภูมิใจไทยจะขอตำแหน่งรัฐมนตรี
ทำงานในกระทรวงสาธารณสุขเพื่อดูแลเรื่องกัญชาและคมนาคมนะคะ
ส่วนประชาธิปัตย์จะขอดูแลกระทรวงมหาดไทย
โดยพักอาจวางตัวให้นายเฉลิมชัยเป็นรัฐมนตรี

จะไปทำงานร่วมกันกับพรรคพลังประชารัฐนะคะ